คุณผู้ชมข่าวนี้ต้องเป็นข่าวที่เรียกว่าสะเทือนใจคนรักสุนัขคนรักหมาเป็นอย่างมาก
เพราะว่าผู้ก่อเหตุทำไปด้วยอาการขาดสตินะคะคาดว่าอาจจะหลอนจากยาเสพติด
ใช้ทั้งท่อนเหล็กเนี่ยทุบ ไปที่สุนัขนะคะแล้วก็ใช้มีดฟันคอสุนัขตัวนี้ด้วยอะ
จนมันเจ็บมันดิ้นอยู่แบบนี้ค่ะแล้วมันก็สิ้นใจตายอยู่ตรงเนี้ยนะคะ
เหตุเกิดเนี่ยในจังหวัดอุดรธานีแล้วตอนนี้เจ้าของบ้านเนี่ยเขาแจ้งจับคนก่อเหตุแล้ว
ซึ่งเป็นหลานของเขาเองและกล้องวงจรปิดก็จับพฤติกรรมเอาไว้ได้
นะคะ คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่หมู่บ้านโนนแสวงตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมอุดรธานีค่ะ
ชายคนนึงถือมีดพระยาวเกือบเมตรไปฟันคอเจ้าหมาตัวนี้ค่ะจนนอนชักดิ้นอยู่แบบนี้
แล้วก็ส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดคือทำต่อหน้าเด็กที่ก็เห็นอยู่ในกล้องนะคะ
เด็กเองก็ร้องไห้ด้วยความตกใจ
มีชาวเน็ตมาแสดงความเห็นแล้วก็สาบแช่งผู้ก่อเหตุจำนวนมาก
ล่าสุดช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะนางพิษสร้อยจิตอายุห้าสิบสามปี
เจ้าของหมาที่ถูกทำร้ายก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สภ.ประจักษ์ศิลปาคม
แล้วก็นำคลิปนี้เป็นคลิปจากวงจรปิดไปให้ตำรวจเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ยังมีคลิปด้วยผู้ก่อเหตุคนเดิมนำท่อเหล็กแป๊บไปฟาดหัวเจ้าหมาตัวเดิมนะคะ

นางพิษบอกอีกว่าผู้ก่อเหตุคือนายประหยัดจันทรเสนาหรือว่าก๊อฟ
อายุยี่สิบสี่ปีเป็นญาตินะคะเป็นญาติของเขานั่นแหละ
บ้านก็อยู่ติดกันมีศักดิ์เป็นหลานชาย
หมาที่ถูกฆ่าตายชื่อว่าเจ้าด่างเป็นหมาพันธุ์ไทยตัวผู้
สาเหตุที่หลานทำลงไปเพราะว่าเสพยาบ้าจนเกิดอาการประสาทหลอน
แล้วก็ชอบเดินไปมาพูดคนเดียวอยู่อย่างเนี้ยค่ะนางบัวคำพี่สาวของนางพิษ
เป็นแม่ของนายก๊อฟเดินทางมาที่โรงพักพร้อมกับโทรศัพท์ติดต่อให้ลูกชาย
มาพบตำรวจต่อมาในก๊อฟก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
มาที่โรงพักนะคะตำรวจก็เลยคุมตัวไป
ไปติดตามของกลางก็คือมีดพระแล้วก็ท่อเหล็กที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็แจ้งความกันไปนะคะข้อหาทารุณกรรมสัตว์และทำให้เสียทรัพย์
ส่งตัวไปตรวจหาสารเสพติดต่อไปด้วยนะคะ